ดูเรื่องของการปราบปรามขบวนขบวนการลำเลียงยาเสพติดกันหน่อยนะ
คือกอรบนมุกดาหารเนี่ยเขามีการสนที่กำลังร่วมกับทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะ
สกัดจับรถกระบะคันหนึ่งค่ะคือบรรทุกอาหารผักสดเนี่ยมาเต็มคันเลยนะคะ
พอไปตรวจเนี่ยคือรถกระบะคันนี้มีพฤติการหลบหนี
ตำรวจเขาก็เลยพยายามที่จะกวดไล่กวดไปปรากฏว่าหนีไปได้ค่ะ
พอไปดูผักสดที่เขาทิ้งไว้ปรากฏว่าข้างในมียาบ้า แปดหมื่นสี่พัน เมตร
ยาบ้าเหล่านี้เป็นของกลางที่ เจ้าหน้าที่สี่ฝ่ายนะคะ
ก็คือกอรบนฝ่ายปกครองทหารแล้วก็ตำรวจ
ตรวจยึดมาได้หลังจากที่ร่วมกันสกัดจับรถกระบะอีซูซุสีบรอนทอง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะซึ่งบรรทุกผักสด
ผ่านมาบนถนนเส้นทางคำป่าหลายธาตุพนม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
คนขับรถกระบะเนี่ยพอเห็นตำรวจก็พยายามที่จะเร่งเครื่อง
ฝ่าจุดตรวจของเจ้าหน้าที่แล้วก็มุ่งหน้าหลบหนีไปทางอำเภอดงหลวง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะขับรถติดตามไล่ล่าคนร้าย
คนร้ายสุดท้ายหลบหนีไปได้นะคะ
และพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตามเส้นทางเนี่ยก็ไปพบเมื่อสักครู่เลยคือ
ถุงผักบุ้งจีนสี่ถุงด้วยกันค่ะคนร้ายเนี่ยโยนทิ้งไว้ข้างทาง
แล้วก็ข้างในมีการซุกยาบ้าไว้ด้วยนะคะ
ตรวจนับไปนับมาก็สักประมาณ แปดหมื่นสี่พัน เมตร
เจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีการแกะรอยคนร้าย
ไปดูซิว่าคนร้ายใช้เส้นทางไหนหลบหนี
แล้วก็จะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ